ทีนี้มาดูความร่วมมือไทยญี่ปุ่นเรื่องโรงเรียนบ้างค่ะ
โดยทางด้านโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถม
กับทางเมืองโคเกะฟูโกกะที่ประเทศญี่ปุ่น
มีการจัดทำแล้วก็ลงนามจัดทำสัญญาความร่วมมือกันค่ะ
เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ต่อยอดแล้วก็นำมาพัฒนาโรงเรียน
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธินกรบัวภูล
ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถม
ก็ได้ลงนามจัดทำสัญญาความร่วมมือกับนายซูซูเกะซูโบเนะ
นายกเทศมนตรีเมืองโคเกะฟูกูโอกะที่ประเทศญี่ปุ่น

แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมการใช้ชีวิตจากประสบการณ์จริงค่ะ
โครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ที่ทางคณะผู้บริหารรวมถึงนักเรียนเมืองโคเกะ
ได้เดินทางมาเยี่ยมชมที่ประเทศไทย
ก่อนหน้านี้จะมีแค่นักเรียนของเราไปเรียนที่นั่น
แต่ว่าปีนี้ค่ะนายซูซูเกะซูโบเนะ

เป็นผู้นำคณะเดินทางมาถึงบ้านเราด้วยตัวเอง
ซึ่งทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมแสดงหน้าตสินไทย
การแต่งกายสองแบบก็คือชุดไทยแบบสวยงาม
กับชุดกิโมโนของญี่ปุ่นค่ะ
เป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
แล้วก็เป็นการต้อนรับอย่างสวยงามด้วยนะคะ
กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถม
มีนักเรียนระดับปฐมศึกษาของประเทศไทยรวมถึงญี่ปุ่น
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของกันและกัน
เรื่องของกีฬาดนตรีวิชาการ
เพื่อนำความรู้มาพัฒนาโรงเรียนของตนนะคะ
สำหรับการลงนามสัญญาความร่วมมือฉบับนี้
เป็นการลงนามต่อเนื่อง ห้า ปีค่ะ
โดยจะมีการแลกเปลี่ยนนักเรียนกันทุกๆปี

การสร้างแรงผลักดันให้กับเยาวชนนะคะ

แล้วก็เรียนรู้ศึกษาวัฒนธรรมซึ่งกันและกันด้วยนะคะ